ตอนนี้คณะอเจ้ามาแล้วค่ะ
ที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้นะคะ
คณะอเจ้าก็คือนักแสดงจากละครเรื่องบุภเพสันนิวาส

ก่อนที่จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรี
แต่ก็มีอเจ้ารออยู่เต็มไปหมดเลย
เพราะเจ้าหน้าที่ที่ทำเนียบก็ใส่ชุดไทย
มารอต้อนรับกันด้วยให้เข้ากับบรรยากาศด้วย
กับคุณก้อยและทีมงานเก้าคนละเก้าไป
คล้ายๆกัน ค่ะ อา อย่างนี้เลย คนมาต้อนรับเยอะเลยกรี๊ด กราร์ดกันเยอะเลย
ใช่ค่ะซึ่งการเข้าพบในทุกครั้ง
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตนายกรัฐมนตรี

นายกจะชอบสอดแทรกคำถามเกี่ยวกับการเมืองตลอดเลย
ใช่ครั้งนี้นะคะโอ้เจ้าทีมนี้ไม่รอดเหมือนกันนะคะ
นายกรัฐมนตรีตั้งคำถามเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
แต่จะถามใครแล้วใครจะตอบอย่างไร

ผมรอได้ครับท่าน ผมรอได้ครับท่าน
เข้าใจเข้าใจว่าเข้าใจว่า เข้าใจว่าต้องเข้าใจว่าต้องตามรถแมพครับต้องตามรถแมพครับ ต้องตามรถแมพ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ

หมื่นเรืองเหรอ เรือง เดี๋ยว สั่งโบยเลยไหมครับ หมื่นเอาขุนเรืองไปตัดหัวตัดหัวตัดหัว ดีใจกับหมื่น เดี๋ยวเดี๋ยวขอเซลฟี่ด้วย เอาโอเคให้อภัย ตัดหัวเหลือโบยสิบปีแล้ว มีอะไรต่อ อ่านะฮะบรรยาก

เมื่อวานนี้มีรัฐมนตรีท่านหนึ่ง
อื่นมารอพบคณะนักแสดงด้วย มีนายเวส

อยู่ในห้องส่วนหกท่านสามคู่